คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าดารากับการแต่งหน้าเนี่ยเป็นของคู่กันนะ
วันนี้จะพาไปดูเป๊กกี้นะ
ชีแต่งหน้าแบบเลิศแต่งหน้าแบบไม่ธรรมดา

จะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
หูยมิติใหม่ของการแต่งหน้าของชีเป๊กกี้ศรีธัญญา
ก็นอนแต่งมันไปเลยสิคะเออ
ไม่ได้ตายนะคะมีดนตรีไทยด้วยฉันแค่น้องแต่งหน้าเฉย
ย ใช่ ดนตรีมาพอดี
ดนตรีจากละครช่องเจ็ดนะนางธาตุนะคะ
อันนี้หลายคนอาจจะเอ๊ะตายหรือเปล่า

ตายนะคะดิฉันจะไปทำงานนะคะ

เรื่องเขาเราสยองพี่เป๊กกี้ค่ะนอนแต่งอะพอเข้าใจ
แต่เพลงประกอบเนี่ยมันบ่ได้เลยค่ะแม่
ขนลุกไปหมดแล้ว